กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะนี่มีเรื่องที่เกิดขึ้นแบบว่า
ขนหัวลุกเหรอถ้าคุณแม่ม้ามาคุณแม่
มารีรักแหม่มไหมอะไรนะมารีรักแหม่มด้วยมารีรักแหม่ม
มารีรักแหม่มตอนนี้กำลังดังไหมแหม่มคือแม่ของมารีเธอ
มันเป็นเด็กแบบว่าเหมือนเด็กเล่นเกมอะไรอย่างนี้
วันก่อนส่งเข้ามาในข่าวใส่ไข่เต็มไป
ผมขอให้มารีปรากฏตัว ในรายการข่าวใส่ไข่สักนิดหนึ่งอยากเจอ เอออยากเห็น
หรือแหม่ม เธอไปดูได้ฉันเห็นเด็กวัยรุ่นทุกคนดูเขาหมดเลย
ก็มานี่มาอยากให้มาหน่อย มารี เหรอ
แต่ว่าวันหนึ่งแบบว่าหาเงินไว้วันละสามพันห้าพันอย่างนี้นะ

เอ้าอยู่ดีมีเรื่องที่น่าขนหัวลุกนะฮะ
ผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลพร้อมภาพถ่ายของชายไร้หัว
จำนวนหนึ่งชุดสองภาพจากนายภัยวันอุบลการเนี่ย
ซึ่งเป็นหัวหน้ากู้ภัยมูลนิธินะฮะ

จะให้ไปนั่งท่องไหมมูลนิธิมีอะไรบ้างในประเทศไทย

ที่เป็นคนถ่ายภาพได้จากโทรศัพท์มือถือเนี่ยส่งมา
เมื่อนำภาพมาเปิดดูเนี่ยพบเป็นชายวัยกลางคน
รูปร่างท้วมสูงไม่เกินร้อยเจ็ดสิบ

ถึงสี่สิบ ปี เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้รูปชัดแจ๋วแหววขนาดนี้เลย

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแจ็คเก็ตแขนยาวสีเทาดำ
กำลังเดินอยู่บนไม้กระดาน
ที่นำมาวางให้คนเดินเข้าไปภายในห้างแห่งนี้

จุดหน้าโรงเรียนวัดท่ายางนะฮะ
อยู่ที่ริมถนนสายทุ่งใหญ่พระแสงหมู่สอง

ทำให้มีเศษดินโครนกระจัดกระจาย

ขณะที่ตนเนี่ยพร้อมลูกน้องอาสาสมัครมูลนิธิเนี่ยนะฮะ

ก็ต้องนั่งรถออกไปปฏิบัติหน้าที่
เพื่อช่วยเหลือประชาชนตามสถานที่ต่างเนี่ย

เพื่อเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับการออกปฏิบัติหน้าที่ว่า
เขาทำอะไรกันอยู่นะฮะ
ในแต่ละครับเพื่อที่จะเสนอหน่วยงานให้ได้รับทราบ
เมื่อมาถึงบริเวณหน้าห้างจุดดังกล่าว

พบว่าขนาดนั้นก็มีการก่อสร้างปรับปรุงถนนอยู่
ก็จะถ่ายว่าตัวเองเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะ

ก็เลยถ่ายภาพเก็บไว้ตอนขากลับ

ถ่ายเกือบสามสิบภาพมาเปิดดู

ถ่ายปุ๊บจากสามสิบรูปมีอยู่สองรูปเนี่ยแหละ
เป็นภาพถ่ายติดชายวัยกลางคนกำลังเดินเข้าห้าง

ไม่ได้ขัดทุกคนมาบอกว่าชายวัยกลางคน

ถ้าสมมุติแก่มันก็ต้องหลังค่อมสิอีบ้า
นี่เขาอาจจะแก่ก็ได้อาจจะอายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วก็ได้แต่หัวไปไหนล่ะ โอ้ทำไมไม่อืม แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้ว กูเหนื่อย เขาบอกว่าดูภาพเนี่ยแวบแรกที่เห็นเนี่ย

ตนหนึ่งมาสื่อให้เห็น

นก็พยายามใช้สติ เขาบอกเขาใช้พยายามใช้สติเขาเขาอยู่มูลนิธิเนี่ย

อาจจะเป็นเพราะช่วงจังหวะที่ถ่าย
บวกกับแสงไฟฟ้าที่มันออกมาจากห้าง
ทำให้บางส่วนมากระทบ

อาจจะทำให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของรูปภาพเนี่ย

ไม่แต่เขาเป็นคนถ่ายตอนถ่ายเขาไม่เห็นคนเหรอ อันนี้หัวเห็นไหม

หายไปนะไอ้นี่คือขวดน้ำถูกป่ะ

ถ้าเป็นถ้าเป็นมุมหักเหของแสง

หัวขวดน้ำฝาขวดน้ำพวกนี้เห็นไหม

ใช่ป่ะเขาจะก้มหน้าไปแล้วเหลือแค่ปกอย่างนี้เหรอ?

เขาบอกว่าเมื่อประมาณปีกว่าที่ผ่านมา
ก็มีข่าวถ่ายติดภาพร้อยเวรคนหนึ่ง
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

หายไปไหนล่ะ สีสีน้ำ
ตัดต่อไหม
ไม่คือปกกระบังขวดไว้
ปกน่ะบังตัวขวดไว้เห็นไหม
ตัวปกบังสติ๊กเกอร์ฉลากของขวดเอาไว้

คุณหันคุณหันหลังเอาไปยืน แองจี้แองจี้มายืนที่ขอ หมายถึงว่าลองก้ม
ให้ดูหน่อยเร็ว เร็วเร็วไม่เร็วจี้อย่าแอบคนอย่าง พี่อยากรู้ว่าถ้าเกิดก้มหัวไปมันจะเห็นเป็นแบบนี้หรือเปล่าใช่ไหม คุณ
หัวลงยืนข้างนี้ยืนข้างนี้

เอออันนี้หลังเขาไม่คล่องหลังเขายืนตรง ไม่แต่

เออคุณแม่

หนุ่มเก่ง เห็นไหม

เออเขาอาจจะก้มดูเท้าดูอะไรอยู่ ก็ได้คุณแม่ถูกปะเห็นไหม
คุณดูอะ เนี่ยเห็นไหม ก็ไม่เห็นหัวเหมือนกัน เออหนุ่มเก่ง
อกเหมือนกันเห็นไหม แต่ว่ากางเกงเนี่ยกินตูดไปนิดนะ แองจี้จริง ๆเออ

พี่เหรอแต่แบบมันไอ้นี่ไหม
คืออันนี้ถ้าสมมุติในสายตาที่เรามองเมื่อกี้
คือแองจี้ยืนมันมีความก้มหลังนิดนึง

แล้วรถมันน่าจะอยู่ต่ำกว่าอันนี้ไง

ถ้าเกิดคุณไม่ดูรายการข่าวใส่ไข่แล้วก็ดูรายการคุณแม่

เห็นไหมเจอพี่หนุ่มคือเจอคนแบบวิเคราะห์ดี เป็นไปได้อย่างที่พี่หนุ่มพูดจริงๆในมุมนั้น

เขาก็ต้องเห็นดิว่ามันมีคนเดิน
ไม่เดินเพราะเขาถ่ายออกมามันต้องมีคนยืนอยู่อย่างนี้จริงหรือเปล่า
ก็เหมือนกับเมื่อก่อนตำรวจขัวหายก็ก้มลงพอดี

นั่นสิ อูน่ากลัวคุณแม่ไม่ดี
จริงลบไปเถอะอย่างนี้ ด้วยนะ
ในมุมนี้มันดูแล้วแบบ คอหนูสั้น
ไม่ไม่ไม่รถเมย์ว่าเป็นหมด แต่เมื่อกี้แองจี้เดินเอาแขนหนีด้วยนะ

เวลาพี่งอนหรือว่ามีใครมีใครว่าอะไรพี่เนี่ย
เวลาพี่งอนพี่จะประชดด้วยการที่แบบไปนอนอยู่ริมขอบหน้าต่างบ้างไหมคะ

ใคร พี่มดดำเหรอ เดี๋ยวเอา พี่มดดำ
จริงเอาจริงเวลาพี่โกรธหรืองอนใคร

แทงหลังฉัน จำคำพูดคำนี้ได้เลย พี่ก็ถามใครเหรอมดดำก็เธอไง ก็เธอไงเป็นคนแทงหลังฉันตลอด พี่หนุ่มมันกี่สิบปีแล้ว แทงหลังอะไรแทงข้าง เออ อะไรก็ไม่รู้
นี่พี่ทางฟังเรื่องนี้ไม่รู้ว่าพี่จะทำแบบนี้หรือเปล่า
มันกลายเป็นเรื่องที่สร้างความตื่นเต้นไปตามกัน
หลังจากที่อยู่เด็กชายวัยสิบสองปีรายหนึ่งค่ะ

นึกพี่เรนอะไรไม่รู้ปีนออกมานอนนอกหน้าต่างนี่
อย่างที่เห็นอยู่นี่นะคะบนขอบข้างบน
แล้วก็นอนนิ่งอยู่เหนือกรอบหน้าต่างแบบนี้ของห้องพักที่อยู่ชั้น๕
ซึ่งมีความสูง สิบห้า เมตร

จากรายงานของเว็บไซต์ ฟังทู ดอท คอม นะคะ
ระบุว่าหลังจากมีคนเห็นเหตุการณ์นี้ก็รีบไปแจ้งหน่วยดับเพลิง

ซึ่งพอเจ้าหน้าที่มาถึงก็พบว่าเด็กชายยังคงนอนนิ่งอยู่อย่างนั้น
โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดเขาแค่นอนอยู่ไม่สนใจสิ่งใดเลย
และสุดท้ายหลังจากที่พ่อของเด็กชายรวมถึงเจ้าหน้าที่คนอื่น
ได้พยายามเกลี้ยกล่อมหวานล้อมเขาอยู่สักพักหนึ่ง
เด็กชายก็ใจเย็นลงจนเจ้าหน้าที่สามารถช่วยลงมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ทั้งนี้ก็ทราบว่าสาเหตุที่เด็กชายทำเรื่องแบบนี้
เป็นเพราะถูกผู้เป็นพ่อต่อว่าเรื่องว่าเขาขี้เกียจ
ไม่ยอมลุกออกจากเตียงก็เลยปีนออกมานอนนอกหน้าต่าง
รู้แล้วรู้รอดไปเลยก่อนที่จะหลับไปจริงจังแบบที่เราเห็นอยู่

ก็ใช่ทุกคนก็เลยเห็นปุ๊บทุกคนก็เลยตกใจ
แล้วก็กังวลของความที่ถ้าเกิดเขาพลิกตัวลงมามันก็ ลงมาเลยอะไรแบบนี้
ดังนั้นการงอนอะไรขนาดนี้เสี่ยงกับชีวิตมากทีเดียวนะคะ

ไม่เอา
ย่ารำคาญพวกแอนตี้ตามป่วนตามจิก เรียกอีจริงมีด้วยเหรอ ในไอจี
เอ้าทำไมไปเรียกน้องอย่างนั้นน่ะ
ก็คงจะแบบ ช่วงหน้าคุณผู้ชมสักครู่เดียวค่ะ